คนที่สวมเสื้อวินสองคนนี้เถื่อนจัง
เถื่อนหมายถึงว่าไปตีแกรปเขา
ไปทำร้ายร่างกายแกรปเขารวมถึงเป็นวินเถื่อนหรือเปล่า

ไปด้วย ส่วนเสียงผู้หญิงที่ตะโกนเนี่ยคือเป็นลูกค้าของ Grab เขา
เรียกแกรปมาและผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์พอดี
พยายามที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
แล้วก็ตะโกนบอกให้วินทั้งสองคนหยุดทำร้ายร่างกายแกรปเขาได้แล้ว
แกรปก็บอกว่าพี่เรียกตำรวจให้หน่อยครับ
เออนะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ซอยรัชดาสาม
แล้วก็มีการแชร์ออกไปในโลกโซเชียลเยอะมาก
เราก็ไปติดตามหาจนเจอว่าแกร็บที่ถูกทำร้ายเป็นใคร นะครับ อืม
ให้แกรปเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เหตุการณ์นี้พนักงานแกรปเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเขามีงานเข้ามาว่าต้องมารับลูกค้าที่ซอยนี้
ระหว่างนั้นมีทางแยกและก็มีวินจักรยานยนต์รับจ้างจอดอยู่ด้านขวา
ผมขับผ่านมาจู่มีคนในวินตะโกนถามว่า
มึงมาทำไม ผมก็นิ่งพยายามขับต่อไปมองหาลูกค้าแต่ไม่พบ
ผมก็ไม่อยากมีเรื่องไม่อยากจะจอดอยู่ตรงนี้นาน
ผมก็ขับวนออกไปหน้าปากซอยก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมา
กลุ่มจักรยานยนต์นั้นอีกกลุ่มวินจักรยานยนต์ก็ถามซ้ำคำถามเดิม
มาทำไมด้วยความตกใจผมตอบไปตรงว่ามารับลูกค้า
วินจักรยานยนต์ถามต่อมาว่ารับที่ไหน
ผมก็ตอบไปว่ารับที่คอนโดแล้วก็มีกลุ่มวินจักรยานเนี่ยฮะ
ตอบมาบอกว่าที่นี่มีวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่แล้วไม่ต้องขับมารับ
กระทั่งลูกค้าลงมาลูกค้าก็คือผู้หญิงนะ ค่ะ
กลุ่มวินจักรยานยนต์สองคนเดินมาประกบมาประกบตัวผม
และจากนั้นก็ชกต่อยผมล็อกตัวผมอ้อมมาข้างหลังให้อีกคนเนี่ย
ชกเข้าหูเต็มแรงผมเลือดออกหูเลย แล้วปรากฏว่าลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ก็ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วก็ห้ามไม่ให้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชกแกรปทำร้ายร่างกายแกรปแล้วผู้หญิงคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็ใจสู้มากๆเลยคือวิน
คือแกรปเขาบอกแบบนี้ใจสู้มากเลยตะโกนอยู่ตลอดเวลาจนคนเริ่มเห็นว่ามีคนเข้ามาเยอะแล้วเนี่ย
วินก็เลยหยุดการกระทำ แล้วก็ผู้หญิงซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ยก็ตามแฟนมาจากคอนโดให้ลงมาช่วย
เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทางแกร็บเขาเล่าให้ฟัง แล้วก็ทางแกร็บเนี่ยเขาไปแจ้งความบันทึกไว้ที่สน.พหลโยธินนะครับ
เพราะเขามีบาดแผลเลือดออกจากหู เนื่องจากถูกทำร้ายร่างกาย และปรากฏว่ามันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งโผล่ออกมาต่อจากเรื่องนี้แหละครับ
กรณีที่วินสองคนทำร้ายร่างกายแกร็บเนี่ยมีคนไปถ่ายคลิปบริเวณจุดเกิดเหตุหน้าคอนโดแห่งนั้นในซอยรัชดา สามสิบหก
แล้วก็บอกว่า เอ๊ะวินที่มา ทำร้าย ร่างกายแกร็บเนี่ย วิน เถื่อนหรือ เปล่า วินเถื่อนหรือเปล่าเพราะตรงนี้มันไม่มีวิน วินมาดักรอปากซอย วินนะ ครับมา ดักรอปาก ซอยซึ่งห่างจากตรงเนี้ย ประมาณ
อยู่นะฮะและสองคนนั้นน่ะทำไมขี่รถจักรยานยนต์ ป้ายทะเบียนสีขาวดำ ซึ่งถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์
จริงป้ายทะเบียนจะเป็นสีเหลืองดำ ส่วนอีกคนก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่เหมือนวินเลยใส่
รองเท้าแตะมาอีกเอ๊ะนอกจากนิสัยแล้วยังเป็นวินเถื่อนด้วยหรือเปล่านะครับทางคนที่ไปถ่ายคลิป

ล่าสุดตำรวจสนพหนโยธินได้เรียกทั้ง
วินมอเตอร์ไซค์สองคนเข้าให้ปากคำ
วินมอเตอร์ไซค์สองคนให้การว่าคนขับแกรป

จึงเป็นเหตุให้พวกเขาโมโหเข้าทำร้ายร่างกาย
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่สี่โมงเย็นที่ผ่านมา

เขาได้เข้าร้องเรียนต่อตำรวจสนพหนโยธินเหมือนกัน
ให้รับแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะคนขับแกรปถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
มีพยานมีคลิปชัดเจนเป็นหลักฐานว่าใครคือผู้ก่อเหตุ
ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจไม่รับแจ้งความไว้นะครับ
แต่ให้ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น
แต่ทีนี้ทางเครือข่ายไปเรียกร้องแบบนี้
ตำรวจก็ต้องเอามาพิจารณาแหละ
ว่าต้องรับแจ้งความเพราะว่าเขามีหลักฐานไง

แต่ก็ต้องไปเอาใบหมอมาให้ตำรวจนะครับ
ส่วนเรื่องของคลิปมันเป็นหลักฐานชัดเจนอยู่แล้ว

ว่าถ้าแกรปจะมารับลูกค้า
ขอให้รับห่างจากวินอย่างน้อยห้าร้อยเมตร

เรารู้ดีว่าแถวนั้นแถวบ้านเรามีวินหรือเปล่า
เราสามารถลดความขัดแย้งตรงนี้ได้
คือเรื่องทำร้ายร่างกายกันก็เรื่องหนึ่งนะคะ
เห็นใจวินก็เห็นใจเห็นใจแกรปก็เห็นใจ

นโยบายเรื่องที่ว่า Grab เนี่ย
เพราะว่าจริงมันมีนโยบายเรื่องนี้ในการหาเสียงไว้อยู่

ก็อยากให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ